คุณผู้ชมเมากันแล้วทะเลาะกันอีกแล้วนะคะที่ชนบุรีค่ะลูกเลี้ยงกับพ่อเลี้ยง
ลูกเลี้ยงอ้างว่าก็นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันแล้วพ่อเลี้ยงเนี่ยเครื่องโทรศัพท์มือถือเขา
เขาก็เลยโมโหเดินเข้าไปในครัวหยิบมีดมาแทงเลยนะคะ
หลังจากนั้นโดนควบคุมตัวแต่มันมีประเด็นต่อเนื่องก็คือพอโดนควบคุมตัวแล้วลูกเลี้ยงไม่สลดเลยพี่อุ๋ย
ไม่สลดเลย แล้วแถมยังด่าญาติของคนเจ็บตะโกนด่าโวยวายใหญ่เลยคุณผู้ชมลองดู
ค่ะ คือตัว
นายอำนาจบัวชื่นอายุยี่สิบสองถูกตำรวจจับ
ครับแต่ก็ไม่สลดอะไร ตะโกนด่าญาติคนเจ็บตลอดเวลา
แล้วก็จะมีผู้หญิงเหมือนกับเป็นน้องเมีย
ของคนเจ็บอะค่ะอืมเนี่ยค่ะ

ก็ยืนอยู่แถวนั้นกันก็ตะโกนเถียงกันไปมา

เพราะว่าตะโกนเถียงกันแบบเสียงดัง
กลัวจะมีเหตุชุลมุนเกิดขึ้นครับ
ของกลางคือมีดทำครัวนะคะ

นี่ค่ะบ้านหลังนี้อยู่ที่บังละมุงชนบุรี

นึกดูนะคะคนเจ็บคือ

แต่เนี่ยค่ะ เป็นแผลที่แบบ
ที่ช่องท้องอะไส้ไหลเลย
นายทรงกรดน้อยพจนาอายุสี่สิบสอง

ปฐมพยาบาลกันก่อนแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลบังละมุง

ไปเจอกับคุณส้มนามสมมุติเป็นภรรยาของคนเจ็บ

เขาบอกว่าลูกชายเป็นทหารเกณฑ์

เมื่อวานคนในบ้านล้อมวงดื่มเหล้ากัน
แต่เขาดื่มกันตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้วเมากันหมดแล้ว ในทรงกรดคนเจ็บทะเลาะกับนายอำนาจผู้ก่อเหตุ คว้างมือถือลงกับพื้นนายอำนาจโมโหต่อยเข้าหน้าในทรงกรดสองครั้งคนในวงเล่า

ในอำนาจวิ่งไปหยิบมีดในครัว

สุดท้ายเธอก็ต้องรีบไปขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้น นี่ก็ยังสงสัยว่าทำไมถึงขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่เคย รักกันดีไม่เคยเลย อาจเป็นอารมณ์ชั่ววูบอะมากกว่า อืมแค่นั้นน่ะเรื่องโทรศัพท์แค่นั้นน่ะ แบบไม่ชอบไหมแบบเอาเป็น อืม อืม

ยังไม่รู้เลยว่าใครแทงอะ
แฟนบอกไม่รู้ว่าใครแทง
น้องสาวคนเจ็บบอกว่าผู้ก่อเหตุ
เป็นลูกติดภรรยาของพี่ชาย

ดูกลางยังไงก็ไม่รู้

ญาติของคนเจ็บเขาก็ไม่พอใจ

แล้วพอหลังก่อเหตุไม่สลดอีกต่างหาก

พี่ชายโดนแทงตาเล็กโดนแทงไส้ไหลออกมาเลย เราก็เลยรีบมา รีบมาก็เห็นพี่ชายอะหมดหมดสติแล้ว

นะไม่ได้มีความสลดเลยเดินไปเดินมา

ค่ะนายทรงกรดเนี่ยค่ะยังอยู่ ไอ ซี ยู คุณหมอยังต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ
เพราะว่ามีดที่ใช้ก่อเหตุเล่มเบอร์เรอเลยอะค่ะ อ่า